ดูความคืบหน้าคดีความบุกรุกป่าจังหวัดราชบุรีของนางสาวปารีนาไกรคุปนะคะ
ซึ่งตอนนี้จริงก็อยู่ในขั้นตอนการสอบสวนเพราะว่าถูกสั่งฟ้องไปสี่ข้อหา
ไปเข้าพบกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าให้เร่งทำคดีนี้ค่ะ
สองพันยี่สิบ สามคน ก็คือนางสาวพัชรพรจันทรประดิษฐ์
นางสาวอินดีจรสันและนางสาวจุธามาศเมฆเสรี
ไปพบกับพลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรมผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อจะติดตามความคืบหน้า
และให้กำลังใจในการทำคดีของนางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
ครอบครองที่ดินตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ซึ่งก็สั่งฟ้องสี่ข้อหาไป
ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะช่วยปกป้องผืนป่าที่เป็นทรัพยากรสำคัญของชาติค่ะ
ซึ่งก็เขาก็เป็นหน้า
ตามสังคมหรือว่าเป็นสสสาวของ
ศไทยปัจจุบันซึ่งหนูมองว่าใครก็ตาม

คนสามารถเข้าถึงได้เขาควรเป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งหนูมองว่าตรงเนี้ยอยากจะแบบ เห็นผลลัพธ์ที่แบบท้ายที่สุดว่าเป็นยังไงหนูก็ติดตามค่ะซึ่งหนูรู้ว่าท่านแบบก็เต็มที่กับเรื่องนี้
ทางด้านนายณวัฒน์ค่ะก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงเหตุผลที่สามนางงามในสังกัด
พบกับผู้บังคับการเนี่ยนะคะบอกว่าเป็นความตั้งใจของน้องๆ
อยากจะเห็นความโปร่งใสของคดีนี้ที่ยืดเยื้อมา ยืนยันว่าที่เขาออกมาส่วนหนึ่ง
เพราะเกิดที่จังหวัดราชบุรีด้วยแต่ก็ไม่ได้คิดจะเกาะกระแส
อยากทำในสิ่งที่ควรทำในฐานะคนไทย สิ่งที่อยากบอกคุณเอ๋ปารีณาคือ
อยากให้ออกมาอธิบายเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะคะส่วนทนายเนี่ย
เอาไว้ใช้ในศาลก็พอค่ะ ทางทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่
นางสาวปารีนาบอกว่าเธอยังไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์วันนี้
แต่อาจจะไปชี้แจงพร้อมทนายความเรื่องคดีที่รัฐสภาวันจันทร์นี้นะคะ
ส่วนความคืบหน้าในคดีนี้นางสาวปรีนาได้ส่งหนังสือขอใช้เอกสิทธิ์สสคุ้มครอง
อ้างเหตุผลว่ามีภารกิจประชุมสภาสมัยสามัญจึงไม่สามารถพบพนักงานสอบสวน
ที่สำนักงานอัยการจังหวัดราชบุรีตามนัดในวันที่ห้าพฤศจิกายนได้
และภายหลังก็ขอยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมให้คณะพนักงานสอบสวนนะคะ
สอบปากคำพยาน ประกอบด้วยชาวบ้านในพื้นที่ แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐเพิ่มเติมอีกสิบปากค่ะ